ทุกผู้ชมครับเรื่องนี้ก็มีความคืบหน้าแล้วนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ดเมื่อวานนี้นะฮะ
ที่มีพระรูปหนึ่งเดินอยู่ที่ริมถนน
ถือกรดด้วยนะครับแล้วผู้ชายคนนึงเนี่ย
ก็ไปทำร้ายนะครับไปต่อยไปทำร้ายนะฮะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยสามารถที่จะ
เจอตัวผู้ชายคนนี้แล้ว ที่ไปต่อยพระนี่ครับ ค่ะ
คุมตัวได้แล้วนะเดี๋ยวจะได้รู้กันว่า
ไปต่อยพระทำไมนะเมื่อวานเนี่ย
บอกมีคนเห็นเหตุการณ์ที่ถ่ายคลิปบอกว่าเขาอ้างว่าเป็นพระปลอม
นะฮะผู้ชายคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ที่สพเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
คุมตัวมาชื่อในกริจสิริมงกุฎอายุสามสิบสองปีเป็นชาวร้อยเอ็ดนี่แหละ
ในกริจเนี่ยเขาสารภาพอ้างว่าอย่างนี้นะฮะ
เขายอมรับว่าเขาทำร้ายพระตามคลิปเลย
สาเหตุเนี่ยก็คือก่อนเกิดเหตุขี่จักรยานยนต์ผ่านมา
เจอพระกำลังเดินทุดงอยู่ริมถนนอยากทำบุญ
ก็เลยซื้อนมกับน้ำเปล่าไปถวายพระ
พอเอานมไปถวายพระแล้วถวายเงินหนึ่งร้อยบาทด้วย
แต่พระบอกว่าไอ้นมเนี่ยขอเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชูกำลังได้ไหม
กริจเนี่ยบอกว่าก็อุตส่าห์นะ ไปเปลี่ยนไปที่ร้านค้า
ขี่จักรยานยนต์ไปกลับไปกลับเพื่อจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชูกำลังให้กับพระ
ทีนี้ตอนที่กำลังจะถวายเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็ถวายเงินหนึ่งร้อยบาท
ขอดูใบสุทธิของพระนะฮะ
พบว่าใบสุทธิพระของพระรูปนี้หมดอายุตั้งแต่ปี๕๓
ก็เลยคิดว่าเป็นพระปลอมก็เลยขอเงินคืน
ก็เลยเนี่ยไปทำลงทำร้ายนะแย่งเอาไม้ทงไม้เท้าของพระ
แล้วพระเนี่ยมาดึงกุญแจรถจักรยานยนต์อะไรเขาอีก
เขาก็เลยโมโหก็เลยทำร้ายพระด้วยการชกแล้วก็เตะไปหลายครั้ง
จากนั้นก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ผมก็เลยถามแกว่าแล้วไม่ให้พรเหรอแกบอกว่าอย่ากินเหล้าอย่าดูดบุหรี่นะให้พร

ผมก็เลยไปดึงไอ้ไม้เท้าแกมา

ไป ถอดกุญแจรถ ใช่ครับ รถกุญแจรถเสียบอยู่ที่รถใช่ไหมครับ ใช่ครับผม ครับ ครับ
แกบอกว่าถ้ามึงไม่ให้ไม้เท้ากูกูก็ไม่ให้กุญแจรถมึงเหมือนกัน
ที่ก๊อฟไปเอาไม้เท้าจากท่านเนี่ยเพราะว่า ครับ

ผมเลยขี่รถไป ทำร้ายแกผมยอมรับ
ก็เลยเนี่ยบอกให้พรพระบอกว่าอย่าไปดื่มเหล้าสูบบุหรี่
แต่ว่าใบสุทธิพระก็แหมมันก็เหมือนบัตรประชาชนหมดอายุอะใช่ไหมก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นพระหรือว่าไม่เป็น
ก็ต้องไปรอดูว่าจะเจอพระรูปนี้ไหมใช่พระจริงหรือเปล่าตำรวจบอกว่าตอนนี้ก็ถือว่ารู้ตัวแล้ว
แต่เรื่องทางคดีความข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นอะไรพวกนี้เนี่ยก็ต้องรอว่าจะมีพระเนี่ยหรือว่าคนที่ถูกทำร้ายมาแจ้งความดำเนินคดีหรือไม่
แต่ผู้ชายคนนี้เขาอ้างว่าแบบนี้เหตุการณ์เป็นแบบนี้ เพราะเขาบอกสงสัยว่าทำไมพระให้พรไม่ได้
ให้พรไม่เป็นหรืออย่างไรอะไรอย่างนี้ก็ต้องรอพระท่านมาชี้แจง
แต่ก็ไปแย่งไม้เท้าเขาเขาเลยไปแย่งกุญแจรถจักรยานยนต์คืนมาอะไรประมาณอย่างนี้